แล้วใครจะไปนึกว่าแป้งสงกรานต์มันเป็นเหตุครับ
ถนนลื่นมอเตอร์ไซค์ล้มเพียบ

ผมจำได้นะหลายปีก่อน
คือเขาห้ามจนห้ามไม่ได้
ก็เลยต้องปล่อยอย่าเล่นแป้ง
ใช่ คลิปล่าสุดนี้ตำรวจบอกว่าอย่าเอาแป้งมาแปะเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นคำ สั่ง

คือที่เขาห้ามมันมีเหตุและมีผลครับ
แต่ว่าก็จะมีคนบอกว่าโอ๊ยปีหนึ่งครั้งเดียว
โอ้โหขอเล่นหน่อยไม่ได้หรือยังไง
พอเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันเป็นอย่างนี้
บ้านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง

จริงยี่สิบกว่าคันครับที่เป็นแบบนี้
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่แค่ส่วนหนึ่งนะให้ดูแป๊บเดียว
แล้วไม่ใช่ทำภาพซ้ำมีมอเตอร์ไซค์ลื่นล้มตรงนี้นะครับ
เกือบสิบคันจริงแล้วตรงนี้ลื่นกว่ายี่สิบคัน
ส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์ก็คราบแป้งที่ท่านเล่นน้ำสงการกันแหละครับ
ไม่ได้ตำหนิไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วแต่จะชี้ให้ดู
ค่ะ บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับถนนศรีสวัสดิ์ช่วงโค้งถนนนครสวรรค์หก
ตะบนตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
กล้องวงจรปิดของร้านตัดผมเนี่ยตรงจุดเกิดเหตุบันทึกภาพเอาไว้
ล้มแล้วล้มอีกล้มอีกล้มแล้วตรงนี้นะครับช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เมษายน สาม
วันยี่สิบกว่าคันคุณผู้ชมครับ นายสลาวุฒิภูศรีน้ำอายุสามสิบแปดปี
เจ้าของร้านตัดผมบอกว่าผมก็ไม่อยากจะนับนะนะแต่มันเพลินเลย
ไม่ได้อยากเห็นความเดือดร้อนเป็นเรื่องเพลินนะแต่เดี๋ยวล้มแล้วล้มอีกล้มอีก
ล้มแล้วมันเป็นทางโค้งด้วยนะครับมีคนมาเล่นน้ำสงกรานต์กันตรงนี้รถสาด
ผสมแป้งกันไงพอน้ำแห้งเหลือคราบแป้ง
คราวนี้ก็ลื่นสิครับคุณผู้ชมได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็มี
แผลถลอกตามร่างกายคางแตกเข่าแตกก็มีแต่ที่แย่ไปกว่านั้น
พี่ยังไม่แย่อีกเหรอแย่ไหมระเบิร์ตก็ผู้ปกครองที่พาเด็กเล็กมา
แล้วรถมันลื่นตรงนี้เนี่ยเด็กอะเด็กได้รับบาดเจ็บไง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับทางร้านเอาน้ำผสมน้ำยานะ
อุตส่าห์ลงทุนเองเลยนะหน้าร้านมาล้างถนนทำความสะอาดแล้ว
แต่ถนนก็ยังลื่นอยู่ก็เรียกร้องให้เทศบาลเมืองมหาสารคาม
มีอะไรไหมมีน้ำยาที่ดีกว่าที่ที่ร้านตัดผมเขามีไหม
เอามาล้างถนนให้หน่อยเถอะนะเพราะเป็นห่วงเดี๋ยวปล่อยไว้
มันจะเกิดเหตุรุนแรงกว่านี้หัวล้างข้างแตกหัวฟาดน็อกพื้นไป
จะทำยังไงล่ะครับนี่แหละครับ นะฮะแป้งที่เขาไม่อยากให้เล่นกันตอนสงกรานต์